ขีดเส้นใต้วันนี้ในช่วงเวลาที่ข่าวของคุณเปรมชัยกรรณสูตร

ถึงแม้ว่ามาถึงวันนี้จะจางลงไปหน่อย
แต่คนก็ยังพูดถึงมากอยู่
วันนี้แขกเชิญของเราเป็นหัวหน้าพรรคทวงคืนผืนป่า
ชื่อดำรงพิเดชอดีตเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ

ฉะนั้นวันนี้จะได้คุยเรื่องนี้กับท่านหน่อย

ถ้าได้เข้าไปนั่งในสภา พรรคนี้จะเสนอให้แก้กฎหมาย

คืออย่างนี้ฮะปัญหาเรื่องพรบสัตว์ป่าสองห้า
บทลงโทษเนี่ยมันมันมัน ลักหลั่นกัน
กรณีนกตวงหนึ่งกับฆ่าช้างตวงเนี่ย
ตาม สายตาของคนเนี่ยแหมช้างน่าจะหนักนะ เท่ากัน เอ
แต่พรบบอกโทษเท่ากัน

สัตว์ใหญ่เนี่ยเอาเป็นหมวดหนึ่งนะฮะ ไอสัตว์สงวนเนี่ยโอเคต้องห้ามสิบหก อืม
ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีว่ากันไป
สัตว์สงวนที่ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์สงวนอย่าไปแตะ

เก้งกวางกระทิงช้าง

แบ่งเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์กลางสัตว์เลี้ยงลูกนมขนาดเล็กและสัตว์ปีกสัตว์น้ำ

ไล่กันไปตามความสำคัญของสัตว์
กฎหมายจะต้องลงโทษแบบเป็นกลุ่มนะไม่ใช่เป็นตัวนะ

เป็นกลุ่มสัตว์เป็นกลุ่มสัตว์เป็นกลุ่มสัตว์
ไปยิงนกเล็กตัวกับยิงช้างตายตัวหนึ่งเท่ากัน

ก็พยายามจะจะทำเรื่องนี้แก้กฎหมายนี้ให้ได้ อืมมันจะได้
มันจะได้ไม่งั้นมันมันอะไรอะมันคลุมกันไปหมด
คือความเห็นสังคมจะได้มองว่าเออมันยุติธรรมนะ

ทุกวันนี้มองเอ๊ะมันไม่ยุติธรรมเว้ย
ไอ้คนล่ากระลอกตวง ไอ้นี่ล่าเสือไปตวงหนึ่ง

คือเข้าใจว่าคนเขียนกฎหมายจะนึกถึงกฎหมายอาญา
ลักทรัพย์เขาร้อยบาทกับลักทรัพย์เขาล้านหนึ่ง

มันไม่เหมือนสัตว์มันสำคัญต่างไม่แต่ไม่เหมือนเงินไง
สัตว์มันความสำคัญมากกว่าไม่เท่ากัน

ไอ้เสือดำเนี่ยมันน้อยอะไรอย่าง นี้ใช่ไหมอืม

เออวันก่อนน้าหมูพงเทพบอก
กฎหมายเราตอนนี้เข้มแข็งอยู่แล้ว
อะไรนะหักกิ่งต้นไม้กิ่ง คือในระเบียบของเข้าป่าเนี่ย
คุณก้อนหินกวนกิ่งไม้มันผิดหมดแหละ
เรื่องต้นไม้ใบหญ้านะแต่คนไทยเนี่ยมันมันมองว่าแหมอรุ่มอร่วยกันมาก
คดีจะทำชาวบ้านโอ้โหถ้าเอาทุกมาตราแบบเก้ามาตราแบบอย่างเงี้ยชาวบ้านก็อ่าน
เพราะไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ล่าเพื่อขายบางคนถ้าขายก็มีส่วนใหญ่ล่านกหนู
เอามากิน ยังชีพก็มี ไปยังชีพ
เข้าไปหาของป่ามาเลี้ยงชีพเลี้ยงท้อง
ก็มีเขาก็คำนึงเรื่องสิทธิมนุษยชนไง
แต่วันนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อันนี้มันก็ต้องแบ่งกลุ่มนะ

สะดวกแล้วก็มองมาเห็นว่าเออกฎหมายมันยุติธรรมจริงๆ
ชาวบ้านชาวช่องมันล่านกมันก็ติดคุกน้อยหน่อยหกเดือนห้าเดือนอะไร
ไอ้ผู้เศรษฐีไปล่าสัตว์ใหญ่ช้างกระทงกระทิงล่อสักยี่สิบปี

วันก่อนดูในข่าวช่องไหนไม่รู้
ไทยรัฐเนี่ยมันก็ไปขุดคุยออกมาว่า
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจตรารักษาป่าพวกนี้
เขาบอกเงินเดือนมันเงินเดือนน้อยมาก
เป็นเงินเดือนฐานข้าราชการหรือว่าฐานลูกจ้างหรือยังไง
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องพิทักษ์ป่าเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด
หนึ่งถ้ามีลูกมีเมียนะยิ่งเหนื่อยถ้าโสดไม่เป็นไร
การกินอยู่เขาเนี่ยเข้าป่าเนี่ยปลากระป๋องของแห้งเนี่ยใบไม้ใบหญ้า
เขาอยู่ได้เพราะสิ่งนี้ประหยัดค่าของชีพเขา
วันนี้ผมก็ดูท่านรัฐมนตรีท่านให้สัมภาษณ์นะฮะ
ว่าพิทักษ์ป่าและอุปกรณ์กรมอุทยานต่างๆพร้อมเพียงแล้ว
วันนี้หน่วยพิทักษ์ป่าเนี่ยยังต้องการอีกห้าร้อยกว่าหน่วย
สมัยผมขาดไปเจ็ดร้อยแต่ผมได้มาเกือบสอง
หน่วยพิทักษ์ป่าเป็นข้าราชการหรือลูกจ้าง
หน่วยสำหรับดูแลทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ

ยังทีอันนี่เป็นหน่วยสำหรับที่ลูกจ้าง
ลูกจ้าง สองหมื่น กว่าคนเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอต่อ เจ็ดสิบสาม ล้านไร่

ลูกจ้างพวกนี้ฐานเงินเดือนประมาณเท่าไหร่

โอ้โห สามร้อยนี่หมายถึงกินอยู่เสร็จ

ต้องซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าซื้ออะไรหมด

สิบตชดมีสิบทหารพรานมีสิบป่าไม้สิบคน

อีกแปดคนเดินองค์ประกอบพกมีดพกอะไร
คนเราถ้าไม่มั่นคงในชีวิตเนี่ย

แปลว่าสวัสดิการอะไรต่ออะไร

มีแต่ของเอกชนไปลงทุนให้กองทุนถ้าตาย

ต้องเอาข้าวสารที่บินทบาทได้มาให้กับเจ้าหน้าที่
แต่ว่าระดับที่เป็นหัวหน้าอะไรต่างนี้

แต่ว่าที่เป็นหน่วยลาดตระเวน
แนวหน้าทั้งหลายที่เป็นลูกจ้างอยู่นะ

บาทให้อยู่นิ่งออฟฟิศชักธงชาติออฟฟิศ
ต้องเดินลาดตระเวนหน้าฝนนี่เหนื่อยที่
เขาไม่อยากให้อยู่กับที่อย่างมากก็สองคืนนอน

ตอนนี้อยู่ในสภาพอะไรขาดแคลน

วันนี้ทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันออก

คือมันดูไม่ไหวแล้วลูกเมียสี่ลูกมีลูกสี่
คนเมียโอ้โหไม่ไหวไอ้นี่มาให้ มึงอยู่ก็

เดือนครั้งกูให้ประจำให้ไปแสนหนึ่ง มันก็เป๋ไปได้เด็ก เขาก็ไล่ ออก อืม ถูกถูกถูก อันนี้จะทำยังไงรัฐบาลรู้ปัญหาไหม

ผมสมัยนั้นผมได้เพราะทัพลานกำลังกระหึ่ม
สำนักงบประมาณให้มาปีละสองหน่วยสามหน่วยห้าหน่วย

คือถ้าไม่มีเรื่องไม่เห็นความสำคัญ
ไม่เห็นความ สำคัญ ไม่ เห็นความสำคัญ

อาวุธสงครามที่ไม่ใช้กองทัพบก

ให้เขาถือที่ให้เขามีความอบอุ่นใจ
ไม่ใช่ลูกซองกระป้องกระแป้งกระดงกระเด็น
คนล่ามีทั้งไรเฟิลมีอาวุธสงคราม

เขียนชื่อไว้ที่บริเวณถูกยิงตายแค่นั้น

เดินไปคุณสุภาพ ไม่ใช่แค่จะมาคนยิงนะ

เดินไปเหมือนสัตว์เดินไปเลยตุ้มมา

บดีอยู่กับเกษียณมาแล้วยังอยู่อย่างนี้อยู่

ขามส่งโรงพยาบาลกันเนี่ยห้วยขาแข้งนี่แหละ

อูสีฐานปัจจุบันก็มีเต็มไปหมด

เคยเสนอไปถึงสำนักงบประมาณ

สำนักงบมันเขาจะให้อยู่แล้วพอถึงกรรมาธิการสสแปรตะเลิดตะเติงหมดเลยตัดทิ้งหมด ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ก็ยุคนี้เป็นยุคคอสชที่ดีที่สุดแล้วจะทำอะไรทำได้หมด ก็ได้ไหนอะเอา

คลากรกับบุคลากรเท่าเดิมแต่เพิ่มเพิ่มเงินให้เขาหน่อยเอาแบบไหน
ความว่าเพิ่มเงินเพิ่มบุคลากรเนี่ยมันต้องเอาทั้งสองอย่าง

มันไม่พอผมไม่รู้ผมอธิบดีจะไปโทษเด็กมัน
วันนี้ผมเห็นใจหมดพิทักษ์ป่าลูกจ้าง
คนนี่นะอาชีพอยู่อย่างนั้นก็เหงาอยู่แล้ว
ต้องจากลูกเมียไอ้เป็นโสดก็มีหนุ่มๆโอเค
แต่ว่าไอ้ลูกเมียบางคนลูกหน้าเรียนหนังสืออีกอะไรอีก
มีที่พักให้ไหมหรือหนึ่งกินกันกลางทรายเรา
ส่วนใหญ่พวกนี้มันเดินลาดตะเวนนอนบนเปรย์
ในเดือนหนึ่งเนี่ยเขาต้องเดินไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าวัน นอนบนเปลผูกต้นไม้เนี่ย ก็ต้องกางพลาสติกไงไม่งั้นนอนข้างล่างมันทากทากกับดินมันอยู่ไม่ไหวทากนอนกับฝนตกก็ลำบากลำบนอย่างนั้นอะ จู
ดิน มันต้องไปตัดต้นไม้ทำแค่ทำเพื่อเพราะนั้นเขาเปผูกมันไม่ทำลายป่าแล้ว อืม

ผมไม่นึกว่ามันจะขาดแคลนขนาดนี้
นึกว่าจะเงินเดือนจะต่ำต้อยอย่างนี้ไม่ถึงหมื่น
เป็นตะก้าหลงเหลงเลยวันนี้เจ้าหน้าที่
เกษียณไปอะไรไปไม่มีบรรจุใหม่
ลูกจ้างก็ล้มหายตายจากแก่ปลดเกษียณไป

ไม่ใช่ยุบกรมยุบหน่วยพิทักษ์
เพราะมันไม่มีป่ามันมีแต่ป่ายางป่ากระโพดกระเพิดมั่ง
ถึงยุบไงยุบเพื่อไปโปะที่อื่นเนี่ย
แต่ในขณะเดียวกันนโยบายแห่งชาติ
เราต้องการรักษาผืนป่าเอาไว้ให้มันมีนานที่สุดเท่าที่จะมีได้
เราเห็นคุณค่าของผืนป่าถ้าไม่มีผืนป่าจะเกิดความแห้งแรง

ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองวันนี้ที่ดีก็มี
ที่ดูแลประเทศขณะนี้ที่รักป่ารักธรรมชาติ
ที่เขาปกป้องก็มีไม่ใช่ไม่มี

คราวนี้เนี่ยแต่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรีโดยตรงมีอำนาจสูงสุดจะเสนอต่ออะไรต่ออะไร อืม
คนดูแลคือท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ข้อมูลก็ได้
เราไม่ไม่ได้โทษท่านนะ ก็อยากจะเรียนให้ท่านรับทราบ
ท่านจะได้นำไปเรียกอธิบดีมามันอะไรเป็นยังไงไง
แล้วมันจะ สมบูรณ์ไม่ใช่ ตำหนิท่าน อืมอืม

เกิดเหตุขึ้นมาทีหนึ่งคนไทยก็จะเห็น
เห็นความสำคัญ แล้วก็ ใช่
เห็นความสำคัญเรื่องสัตว์ป่าเรื่องป่า

เห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่บรรจุเพิ่มให้

คราวนี้เกิดเหตุเรื่องนายเปรมชัยไปทำอย่างนี้

จะทำให้ปัญหาผู้มีอิทธิพลกลัวกันหมด

ตั้งแต่กระแสนี่มันไปมันรู้ถึงหมู่บ้าน

กินเฮฮาเลี้ยงฉลองดีใจถึงพ่อถึงแม่กันหมด

ในฐานะหัวหน้าพักทวงคืนผืนป่า
เคยบอกผมว่าเนี่ยขอเสียงเดียว

หมดหรือยังหรืออยากจะพูดอะไรเพิ่มเติม
ผมก็ยังยืนยันนะแต่ผมจะได้หรือเปล่า

เนี่ยผมก็ต้องมุ่งมั่นเรื่องที่ผมพูดวันนี้
ผมจะต้องทำให้ได้ที่จุดหมายปลายทางของผม

อย่างนี้จนกว่าจะไม่ไหวก็เลิกลากันไป ครับครับ

เลือดเนื้อจิตวิญญาณของคนชื่อดำรงพิเดช
พวกเรารู้จักกันท่านทุกคนนะฮะคนทั้งประเทศก็รู้จักดำรงพิเดช
วันนี้มีหลายเรื่องที่เขาบอกว่า

โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและเป็นลูกจ้างกันอยู่เนี่ย
ฟังแล้วผมก็นั่งงงว่าเอ๊ะ

พม่าลูกจ้างเขมรลูกจ้างมาจากลาว

เสี่ยงต่อที่จะอันตรายสารพัดสารพันธุ์

ประมาณหนึ่งหมื่นเป็นไปได้ยังไง
นี่คือข้อคิดจากดำรงพิเดช
ซึ่งตอนนี้มีสถานะเป็นหัวหน้าพัก

คุณดำรงกับผมลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ